มองไม่ค่อยเห็นคือมันเกิดรอยร้าวเกิดรอยแตก
บริเวณเมนและร้าวลึกลงไปข้างล่างเลย

มีบางส่วนเผาหนักเหลือเกินฮะ
ไฟมันกระเทาะอิดแดง

เผาทุกวันความร้อนเป็นหลายร้อยองศาเนี่ย

จากด้านบนบนป่องเมน

แล้วมันไปกระทบบนหลังคาเมนเลยนะ

เมนวัดไผลล้อมอำเภอเมืองนครปฐม

พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์เจ้าวาดวัดไผลล้อมฮะ

เนื่องจากวัดไผลล้อมนครปฐม
เป็นวัดแรกของประเทศนี้
ที่ยินดีจะรับเผาศพของผู้ที่ติดโควิด
ก็ปีก่อนก็ยังกลัวแหยงกันใหญ่เลยอะ

เผาฟรีสวดฟรี

ตามโครงการของกองทุนหลวงพ่อพูล

มันก็เริ่มที่จะชำรุดทรุดโทรมแล้ว
โดยเฉพาะปล่องเมนตอนนี้ ก็มีปูนเนี่ย รอยร้าวเนี่ย

ในระหว่างที่ กำลังทำพิธีเผาศพอยู่เนี่ย
ก็มี หล่นลงมาเสียงดังเลยนึกว่ามีระเบิดลงอะประมาณนั้น
แต่ที่ไหนได้เป็นเป็นเป็นลักษณะเศษปูนเนี่ย หล่นลงมานะครับ
แล้วก็ทำให้หลังคาเอ่ยได้รับความเสียหาย ที่ยืนข้างหลังนี่พระหรือหรือเจ้าหน้าที่ ไม่ กล้าบอก เหมือนกัน สับปะเลอพระเอาข้างหลังไม่ได้บอกชุดขาวเชียร์ดูไม่ออก เห็นแต่ลูกกระตาถ้าเป็นบางวัดเขาจะมีเขียนแปะไว้ อ่า
ก็เลยไม่แน่ใจนะฮะหลวงพี่น้ำฝนบอกอีกทีว่าเตาอันเนี้ยเดี๋ยวต้องมีการปิดซ่อมแซมเพื่อที่จะมีการสร้างเตาใหม่และสร้างเตาใหม่จะเป็น twin turbo จะเป็นเตาคู่ฮะ ค่ะ
ทีสมมุติถ้าเผาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยสี่ศพโ ควิดคราวนี้พอเป็นทวินเป็นเตาคู่แปด แปด คือไม่ได้อยากให้มาเผากันเยอะนะอา อืม
แต่ตัวเลขของคนเสียชีวิตแล้วไม่มีวัดจะเผาเนี่ยมันเยอะจริง

พอเตาคู่เนี่ยก็จะเป็นการสามารถทำได้มากขึ้น

จากเดิมที่ใช้น้ำมันเนี่ยแปดสิบลิตรต่อศพ
พอเป็นเตาใหม่จะเหลือแค่สามสิบลิตรฮะ
และระยะเวลาต่อร่างต่อศพเนี่ยห้าถึงหกชั่วโมงก็จะเหลือสามชั่วโมง
กำลังจะมีการบวงสวงแล้วนะครับเมื่อไหร่

ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สิงหาคมจะมีพิธีบวงสรวง ซ่อมแซมสร้างเตาปลอดมลพิษ ครับ
ที่ว่านี้ที่เป็นเตาทวินเนี่ยนะฮะเตาคู่เนี่ยในช่วงเวลาที่จะมีการเริ่มทำเนี่ยเก้านาฬิกาเก้านาที
เป็นพิธีบวงสวงบูชาเทพยดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีจะบวงสวงซ่อมแซม
หากใครไม่สะดวกมาชมไลฟ์ให้ฮะเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดผ่านไลฟ์
ของเพจหลวงพ่อพูลวัดไผ่ล้อมด้วยขออนุโมทนาด้วยคนหนึ่งนะครับ